แล้วนอกจากคุณจาพนมยีรำแล้วก็มีดารานักแสดงรวมไปถึงศิลปินอีกหลายคนเลยนะคะ
ที่ทำหน้าที่จิตอาสาไปแทบจะทุกวันก็มี
ไม่ว่าจะเป็นคุณเกรสการเกล้าคุณขวัญอุสามณีจนถูกขนานนามว่าเป็นนางฟ้าเดินดินกันเลยทีเดียว
ไปทุกวันเลยเป็นเวลาสามสิบวันที่ผ่านมาแล้วด้วยนะคะ

คุณผู้ชมค่ะพลังจากศิลปินเนี่ยมีพลังยิ่งใหญ่มากเหลือเกินนะคะ
เพราะว่าทัพศิลปินค่ะไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักแต่งเพลง
กว่าร้อยชีวิตจากหลากค่ายหลายสังกัดนะคะ
ก็เตรียมความพร้อมที่จะรวมพลังนะคะ
ในการขับร้องบทเพลงเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้า
กับงานพลังศิลปินแสดงความอาลัย
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
พ่อจ้ามาลาแล้ว ร่มโพแก้วเคยกันเกต ชาวไทยทั้งประเทศทุกขเวทนา ใจแสดงความอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทร
นี่เป็นเพียงหนึ่งการแสดงความอาลัย
ที่จะถูกถ่ายทอดขึ้นโดยคนบันเทิง
ภายในงานพลังศิลปินแสดงความอาลัย
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ที่จัดขึ้นโดยกระทรวงวัฒนธรรม

ในการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ด้วยการนำบทเพลงประพันธ์เทิดพระเกียรติพระองค์
เผยแพร่อีกครั้งบนเวที
ผ่านการขับร้องจากศิลปินแห่งชาติ
นักร้อง นักแต่งเพลงกว่าร้อยชีวิต

และอัมพรแหวนเพชรเป็นต้น
ซึ่งจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้

ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ
ทั้งประทับใจทั้งเทิดทูนทั้งบูชา
เนี่ยมันมากกว่าที่จะพูดออกมาได้
เป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต
จะลืมพระองค์ได้ก็เมื่อเราหายใจไม่ได้แล้ว
อย่างวันนี้ที่จะต้องร้องสักนิด

ของพศบัวผันสุพรรณยศ
เพราะแม่แต่งได้แค่บรรทัศน์เดียว

แต่งยังไงก็ไม่ถูกใจมันไม่ถึงไม่
มีค่าไม่เท่ากับที่เราศรัทธาพระองค์ท่าน
คุณผู้ชมก็ไปร่วมทราบซึ้งกับบทเพลงเทิดพระเกียรติ
หลวงรัชกาลที่เก้ากันได้นะคะที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ